คุณผู้ชมครับตำรวจยังคงตามนะครับ
ครอบครัวที่ห้าคนที่มีผู้หญิงมีเด็กหายไปจำได้ใช่ไหมฮะ

คือตอนนี้นะครับมีคนโทรมาแจ้งเบาะแสเยอะเลย
หลังจากนางสาวพิทยารัฐจันทรมาศอายุยี่สิบหกปี
มาร้องขอความช่วยเหลือบอกช่วยตามให้หน่อย
น้าสาวกับหลานรวมห้าคน
หายไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษาจากทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชนะครับ
ไปกับนายลมกรดแสงสว่างหรือว่าแบงค์อายุ

เป็นแฟนของนางสาวชนะนิการเนี่ยแล้วไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
นางสาวพิทยารัฐเล่าบอกว่าการหายตัวไปของทั้งห้าคน
ญาติญาติเป็นห่วงมากกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ
เรื่องของการค้าการขายก็สะดุดไปหมดนะฮะ
ยางที่เคยนะครับไปกรีดไปตัดบางวันก็ต้องหยุดตัด
แล้วหาทางที่จะติดต่อห้าคนนี้ให้ได้นะครับพยายามหาเบอร์โทรนะครับของนางสาวอุสาปาน
ดน้าสาวติดต่อก็ไม่ได้นะครับตั้งแต่วันที่หายตัวไปผู้เสียหายหลายรายนะครับ
โทรศัพท์มาแจ้งบอกแสบอกว่าในแบงค์เนี่ยเหรอในแบงค์เนี่ยเหรอนะครับ
เคยถูกในแบงค์หลอกลักษณะเดียวกันเลย
คือหลอกว่าจะไปปิดหนี้ธนาคารให้บ้าง
ปิดค่างวดรถยนต์ที่ค้างไฟแนนซ์ให้บ้าง
ชวนนะครับให้เป็นคนขับรถยนต์ส่วนตัวให้บ้าง
นะครับทุกคนที่ผมพูดมาหลงเชื่อในแบงค์หมดเลย
นะครับเอาลองฟังญาติของทางผู้สูญหายเล่าหน่อยฮะ
ถ้าน้าหนีหนี้นะคะก็คือไม่น่าจะพาไปทั้งหมด
ทั้งเด็กอะไรแบบนี้ไม่น่าจะพาไปหมดค่ะ
เพราะว่าน้าเป็นคนที่ว่าหนี้หนี้ก็หนี้สินก็ไม่ได้เยอะอะไรค่ะ
แล้วน้าก็คือเป็นคนที่ขยัน
เป็นคนที่ ขยันทำงานแล้วก็คือ
ถามว่าเชื่อคนง่ายไหมก็เชื่อคนง่ายค่ะ
เพราะว่าทางแบงค์ได้มีกลอุบายหลายอย่าง
เกี่ยวกับการเงินที่มาหลอกหลอกลวงน้าไปอะค่ะ
พันธบทเอกต่อศักดิ์สาลีรัฐนะครับ
ผู้กำกับการสพท่าสาราระบุว่า
ขณะนี้ยังคงนะครับติดตามตัวผู้ต้องหาที่เหลืออีกสองคนโดยเฉพาะในแบงค์ฮะ
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติอาทยากรรมนะครับ
พบว่ามีคดีช่อโกงหนึ่งคดี
แต่คดีได้ยอมความกันไปแล้วและจากการติดตามพฤติกรรมก็
ไม่พบว่าเป็นคนที่มีพฤติกรรมโหดร้าย
เชื่อว่าไม่น่าจะเกิดเหตุร้ายกับทั้งห้าคนนะครับ
วันนี้ที่สพท่าสาราตำรวจนะครับยึดรถตู้สีขาว
ที่ถูกอ้างว่าเป็นรถที่พาห้าคนนั้นไปมาไว้ที่สถานีตำรวจ
หลังจากจับกลุ่มนายนพดลแสนเมืองอินคนขับรถตู้
แล้วแจ้งข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์
ตำรวจสอบสวนและให้ประกันตัวในวงเงิน เจ็ดหมื่น บาทนะครับ
ส่วนในแบงค์กับนางบังออนนะครับตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัว
ทั้งนี้มีรายงานว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยสั่งให้ทีมสืบสวนนะครับ
จากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดและกองปราบปราม

ขณะที่พนักงานสอบสวนสพแม่ใจที่จังหวัดพยาวนะครับ
ได้เรียกนายนพดลแสนเมืองอินคนขับรถตู้
แล้วก็ภรรยานะครับมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
นายนพดลเล่าบอกว่าเขาทำงานอยู่พัทยา
ชนบุรียี่สิบปีแล้วยี่สิบปีกว่าแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยรู้จักกับนายแบงค์

เพราะในแบงค์เนี่ยเคยมาเช่าเหมารถตู้ไปเที่ยวตามที่ต่าง
นะครับกระทั่งล่าสุดแบงค์มาว่าจ้าง
ให้ไปรับครอบครัวนี้ไปเที่ยวหน่อยช่วงปิดเทอม

ขอกลับบ้านที่จังหวัดพยาวในแบงค์กับครอบครัว
นะครับก็ขอตามมาด้วยเอาแล้วมันยังไงกันอะ
เขาบอกสิบพฤษภาคมแบงค์กับห้าคนนะครับก็มาเอารถคืนไป
เป็นจังหวะเดียวกับที่ตำรวจมาจับนพดล
ในข้อหาช่อกงตามหมายจับของอุดรธานี
ทั้งหมดขึ้นรถตู้ไปเคลียร์คดีที่จังหวัดอุดรฮะ
พอเคลียร์เรียบร้อยเสร็จปั๊บก็กลับมาที่พยาว
แล้วหลังจากนั้นก็มีฟอร์จูเนอร์มารับในแบงค์กับห้าคนนี้นะครับ
ไปมุ่งหน้าเชียงรายเชียงใหม่ผมรู้แค่นี้แหละครับลองฟังเขาเล่าฮะ
หู้เหลืองหู้ราวเนาะ คือของคนรับจ้างเนาะ แต่ว่าถามหูจักกับมูอุตสาหบ่ได้จักตั้งแต่ต้นเลยเออเข้าไปคุกกี้กันดูอะเพื่อเขา หลุดปลาไปไหนเขาก็ต้องไปเนาะคนบอกไปไหนก็ต้องไป คนจ้างอะคนอะบ่ได้มีและ
ว่าปืนจี้ปืนนะครับแบบนี้ครับผมผมบอกปืนผมแล้วเขาก็ยังล้มรถอยู่นะเกือบไปหาขนาด ลงรถอย่างรถมาได้จี้อย่าง